ตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้การแต้มครับ
ก่อนหน้านี้ประกาศลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์วางมือเรื่องการเมืองนะครับ
แล้วก็มาให้ความรู้กับประชาชนแทน
ล่าสุดนั้นผู้การแต้มครับก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้
โดยบอกว่าเว็บพนันกับตำรวจเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย
มันเป็นของคู่กันนะฮะเชื่อว่าตำรวจระดับสูงมีเอี่ยวกับกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
โดยทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้การแต้มนะครับ
มองว่าการที่ตำรวจสอทนำชุดคอมมานโดไปค้นบ้านของรองโจ๊กเนี่ย
ต้องมีเรื่องไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะว่าการจะตรวจค้นการจะขอหมายจับต้องเป็นอำนาจศาลเท่านั้นครับ
ดังนั้นการที่ศาลจะออกหมายจับหรือออกหมายค้นแต่ละครั้งเนี่ย
สารท่านก็ต้องมีพยานหลักฐานคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ

นอกจากนี้มีการเสริมเพิ่มเติมครับบอกว่ารองโจ๊กจะปฏิเสธการเข้าตรวจค้นไม่ได้
เพราะว่ารองโจ๊กเนี่ยก็เคยไปค้นคนอื่นเขา
และถ้าตัวเองจะถูกค้นโดยหมายสารรองโจ๊กก็ต้องยอมรับกฎกติกา
สำหรับการค้นไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปด้วย
นี่ไงนี่เหตุผลที่ตอนแรกที่ไม่ให้ค้นใช่ไหมครับ
เพราะว่าในหมายค้นจะมีการระบุว่าใครเป็นหัวหน้าชุดอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องที่เอาคอมมันโดไปตรวจค้นครับ

หรือว่าแบบระดับแบบหลายคนคิดว่าไปจับแบบชิงตัวประกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนตัวเนี่ยทางผู้การแต้มบอกว่าปกตินะฮะ
เพราะว่าการตรวจค้นครั้งนี้เป็นบ้านนายตำรวจครับ
และถ้ามันเข้าข่ายผัวพันกับเครือข่ายเว็บพนันจริงเนี่ย
จำเป็นอย่างยิ่งต้องป้องกันไว้ก่อน
ต้องรัดกลุ่มและเข้มแข็งนะฮะ
ที่โดยหลายฝ่ายเห็นว่าเรื่องนี้
เป็นการเอาคืนจากคดีกำนันนก
แต่ท่านเนี่ยมองว่าการเอาคืนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำ
เพราะว่าการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดถูกดึงมาทำหมดแล้ว
แต่ว่าการตรวจค้นที่เกิดขึ้นอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เกี่ยวกับเครือข่ายเว็บพนันที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคนกลุ่มนี้ได้
ส่วนเรื่องเครือข่ายเว็บพนันกับตำรวจระดับสูงครับ
ก็เชื่อว่ายังมีอยู่มันเป็นของคู่กันนะท่านใช้คำนี้นะฮะ
คือเปรียบเสมือนเป็นฝีครับ
ถ้าเกิดสะกิดปุ๊บหนองแตกทีนี้พอหนองแตกเนี่ย
กระเด็นไปถูกใครบ้างคนนั้นเนี่ยรับไปนะครับ
สุดท้ายถ้าผ่านเรื่องนี้ไปแล้วจะมีการเอาคืนจากรองโจ๊กไหม
อันนี้ท่านบอกว่าก็ต้องรอดูว่าถ้าผ่านวันนี้ไปเนี่ย
รองโจ๊กจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยฮะ การที่ศาลออกหมายจับวันนี้ จะต้องมีคนที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
มันเป็นที่มาของการค้นครั้งนี้ดังนั้นรองโจ๊กจะปฏิเสธไม่ได้เพราะรองโจ๊กก็เคยไปค้นกับคนอื่นเขาดังนั้นถ้าเกิดตัวเองจะถูกค้นก็โดยหมายศาลคุณก็ต้องยอมรับกฎกติกาเราต้องตรรกะก่อนว่าเว็บการพนันออนไลน์ที่มันเติบโตได้ทุกวันนี้
มันจะต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลัง
นั้นคนที่ดูแลมันต้องมีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้

สอง เขาบอกมีทนาย ทนายกลุ่มนี้ ทนายสมัยนี้มันไม่ใช่ทนายที่ว่าความ
มันจะมีทนายแบบเซเลบทนายที่หากินเนี่ย ที่ออกมาหากินตบตีรีดไถเขาอะ
ก็ต้องดูว่า นับตั้งแต่วันนี้บิ๊กโจ๊กจะทำอะไรได้บ้าง อืม นะครับ อืมค่ะนั่นคือผู้การแต้มนะคะ